สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สุพรรณบุรีมีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์นะครับ
ทำให้คนขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส
ตรวจสอบในรถกระบะพบเลื่อยยนต์แล้วก็อุปกรณ์เสพยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่นะครับ
ส่วนคนขับนั้นรีบวิ่งหลบหนีไป
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ข้างทางอย่างจัง
ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนมาลัยแมน
สายอู่ทองนครปฐมในพื้นที่หมู่หกตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายบุญทันปรีดาเนธนิมิตรอายุ หกสิบ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพอูทองเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แต่ไม่พบคนขับอยู่ในที่เกิดเหตุและมีรอยเบรกเป็นทางยาวเกือบยี่สิบเมตร
ตรวจสอบภายในรถกระบะพบเลื่อยยนตัดไม้และอุปกรณ์การเสพยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่

ขณะที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหลังเกิดเหตุ
พบคนขับรถกระบะคันดังกล่าวทำทียืนโทรศัพท์อยู่ข้างทาง
ก่อนจะอาศัยช่วงชุลมุนรีบวิ่งหลบหนีไปทันที
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดดูปฏิเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
บนถนนรังสิตนครนายกช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบแปด
ตะบนลำพากูธอำเภอธัญบุรี
ทำให้นายสำลีสวนสุขอายุหกสิบห้าปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียชีวิตคาที่
และนายวัชรพงศ์พรมคุณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ขี่มาด้วยกันได้รับบาดเจ็บผู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่เลนขวา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ปาดหน้าทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
พนักงานสอบสวนสพธัญบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และเชิญคนขับรถกระบะรวมถึงผู้เห็นเหตุการณ์

ตำรวจสพกรรมลาศัยตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนสายบ้านบ่อน้องแปนตำบลหนองแปน

ที่เกิดเหตุพบนายบัวลาวิชาชัยอายุหกสิบสามปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่กลางถนน
ตกอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
นางสาวสุภามาศดอนศรีโยเพชร
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามเส้นทางปกติ

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ข้ามถนนตัดหน้า
จึงเหยียบเบรกและหักหลบแต่ก็ไม่พ้น

ชนกับหลักลายข้างทางจนเสียชีวิต
ตำรวจสภหาดใหญ่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าบริเวณปากซอย สิบแปด
ถนนราชอุทิศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้าพังยับเยิน
ทำให้นายพิสิทธิเพชรเจริญอายุสิบแปดปี

หลังเกิดเหตุแฟนสาวและญาติของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุต่างร้องไห้ด้วยความเสียใจ
พร้อมกับเปิดเผยว่านายพิสิทธิ์เพิ่งกลับจากขี่รถ
ส่งแฟนสาวที่บ้านและกำลังกลับบ้านของตัวเองที่อยู่ไม่ไกล
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการวูบหลับจึงเกิดเหตุสลดขึ้น